ไปงง หลักกิโลที่มันควรจะเขียนถูกมันก็ผิดระยะทางที่มันควรจะสามสิบสองกิโลมันกลายเป็นหก
กิโลได้ยังไงครับ คุณผู้ชมดู อันซ้ายถูกสีขอรภูมิ ค่ะ
เรือเพิ่มมาได้ยังไงค่ะผู้ใช้ทางชาวบ้านเขาบอกเฮ้ยมันผิดมันผิ
แต่ป้ายเขียนมาหกสิบเอ็ดกิโล
ผิดทั้งตัวสะกดผิดทั้งระยะทางมันเป็นไปได้ยังไง
คนก็งงกันไปเขียนทั้งผิด
ป้ายก็บอกระยะทางผิดเพิ่มมาเป็นเท่าตัว
ชาวบ้านก็เลยแจ้งมาทางผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปตรวจสอบ
จริงป้ายที่ทำขึ้นมาใหม่เนี่ยมันเพิ่งติดตั้งมาไม่ถึงเดือนเอง
ก็เลยขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกรมทางหลวงกรมทางหลวงชน
หรือใครก็ตามทีเร่งไปตรวจสอบแล้วแก้ไขซะ
เพราะมันไม่ควรจะสะกดผิดและระยะทางก็ไม่ควรจะผิด

ล่าสุดผู้สื่อข่าวของเราได้โทรศัพท์ไปถาม
ทางด้านของนายวัยพฤษสำรานดีภูมิในการแขวงการทาง
ทางหลวงสุรินครับแล้วก็ทางภูมิในการแขวงทางหลวงสุริน
ก็บอกว่าทราบเรื่องแล้วนะฮะรับเรื่องร้องเรียนมาแล้ว
เดี๋ยวจะมีการแก้ไขทั้งตัวหนังสือและระยะทาง
ให้มันถูกต้องต่อไป ผิดไกลทีเดียว
แต่ช่วงที่ก่อนที่จะเอาไปไปปักจริงๆอะค่ะ ไม่ได้ตรวจสอบ
ตรวจสอบหน่อยศรีขอรภูมิไม่ใช่ศรีรขอรภูมินะฮะ